เทือนเลื่อนลั่นสนั่นโซเชียลต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะ
คุณชมพู่ก่อนบ่ายล่าสุดปล่อยภาพโอ้โห

ตายแล้วทำไมมันสู้ซ่าน้ำกระจายขนาดนั้นคุณผู้ชม
ไปซูมดูซะหน่อยค่ะรูปนี้มันเป็นยังไงยังไงนะจ๊ะ
หลายคนเนี่ยไม่ทันดูแคปชั่นแต่ก็พานึกว่าแม่ชมพู่ก่อนบ่ายเนี่ย
เขาถ่ายแฟชั่นแนวเซ็กซี่หรือเปล่า
แต่ที่จริงเป็นงานพรีเซนเตอร์โฆษณาของคุณชมพู่
ที่มาให้ความรู้นะคะเรื่องผู้หญิงที่มีลูกแล้ว
ผู้หญิงที่มีลูกแล้วเนี่ยเขามีปัญหานะ
มีปัญหาเรื่องปัสสาวะเล็ดออกมา

เขาโพสต์ยาวเลยเออค่ะคุณชมพู่ก่อนบ่ายเนี่ยเล่าให้เราฟังว่า
จริงตอนแรกภาพที่ออกมาเนี่ยโป๊กว่านี้อีกนะ
แต่ขอละกันพี่นะขอทีมงานบอกโอ๊ยช่วยรีทัศน์ให้พี่หน่อย
ปรับแต่งให้มันดูไม่หวาดเสียวอะเออนะคะ
ส่วนตัวคุณชมพู่เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องงาน
แล้วก็สามีเนี่ยก็ไม่เคยว่านะคะ
ซึ่งแฟนหลายคนก็ทักมาขอบคุณพี่ชมพู่
บอกว่าพี่หนูขอบคุณพี่มากเลยนะที่กล้าออกมาพูดเรื่องนี้
แล้วก็เขียนอธิบายนะคะภาพไว้ชัดเจนเลยว่าไปยังไงนะ
เดี๋ยวไปฟังจากคุณชมพู่ก่อนบ่ายกันเลยค่ะ
ก็อย่างที่บอกต้องเกริ่นไว้ก่อนนะคะ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้เขียนว่าอ่านสักนิดนะมันเป็นความรู้
คงจะด่ากันก่อน เซตภาพเนี้ย

เพราะอยากแสดงออกให้เห็นถึงความว่าเออมันมีปัญหาแบบนี้

จริงโอ้โหตอนแรกเราเห็นอุ้ยพี่มันแรงไปหน่อยนึง
มันเยอะไปอันนี้คือน้อยลงแล้วนะ
ไม่ได้ถ่ายโป๊นะอย่างที่บอกว่าอยากให้อ่านก่อน

คุณชมพู่ก่อนบ่ายเขาก็นั่งบนโถส้วมเนาะ

คือจะให้ดูว่าห้องน้ำไทยรัฐทีวีของเรามันเลิศ

โซเชียลเนี่ยถ้ารูปธรรมดามันเลื่อนผ่านไปเร็วไง
ถ้ามีรูปแบบว่าเออเซ็กซี่นิดนึงอย่างนี้

แต่นอกเหนือจากนั้นคือความรู้นะคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าใครสนใจเรื่องนี้ก็เข้าไปอ่านเข้าไปติดต่อได้